อีกหนึ่งเรื่องที่หลายต่อหลายคนบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่อยากให้กฎหมายจัดการอย่างเข้มงวดสักทีเถอะ
แก๊งเด็กแว้นป่วนเมือง
คือเขาจะมีเส้นทางประจำของเขาคืนวันศุกร์วันเสาร์ที่เขาจะนัดรวมตัวกันออกมาแล้วก็ไปประลองความเร็วกันบนถนนสาธารณะ

ถูกต้องปิดแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมายปิดตามใจฉันนะคะ
แต่ล่าสุดนะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนพระรามสองค่ะ

แก๊งเด็กแว้นที่ขี่มอเตอร์ไซค์แก๊งซิ่งมอเตอร์ไซค์เนี่ย
นัดรวมตัวกันมาแล้วก็จะมาขี่ประลองความเร็วกัน
ปรากฏว่ามีสองคันนะคะขี่ไปเกี่ยวกันล้ม

คันรวดล้มระเนรนาศกลางถนน
เหตุการณ์นี้มีเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนด้วย
นี่ค่ะเป็นอุบัติเหตุที่คุณผู้ชมดูสภาพแล้วกัน
ทุกอย่างเนี่ยระเนระนาดกระจัดกระจายอยู่กลางถนนพระรามสองขา
เข้ากรุงเทพในตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้เองนะคะ
มีมอเตอร์ไซค์สิบห้าคันล้มกลิ้งเกลื่อนเต็มถนน
มีนายจีรศักดิ์วัยสิบเก้าปีชาวศรีสะเกดเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
มีผู้บาดเจ็บอีกสิบแปดคนค่ะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรสาคร สิบเอ็ด คน

แล้วก็โรงพยาบาลเจษฎาเวชการอีกหนึ่งคน
แต่ละคนนะคะไม่หัวแตกก็แขนหัก
แขนหักก็มีแผลตามร่างกายกันทุกคนเลย
ขณะเดียวกันก็มีบรรดาวัยรุ่นคนอื่น
ขี่มอเตอร์ไซค์แวะเวียนมาดูที่เกิดเหตุด้วย
บางคนก็ได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ยอมไปหาหมอนะคะ
ส่วนบางคนก็ขี่รถหนีไปเลย
ทีมข่าวเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ

เขาเล่าบอกว่าเด็กแว้นกลุ่มนี้เนี่ย
มักจะนัดกันนำมอเตอร์ไซค์ออกมาแข่งที่ถนนพระราม๒
ฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุแต่ปรากฏว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มีตำรวจเขามาตั้งด่านไงแล้วก็ไล่สกัดกัน
ก็เลยขี่วนมายูเทิร์นมาฝั่งนี้ แล้วมันดันมีสองคันค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าขี่ท่าไหนแหละดันไปเกี่ยวกันแล้วก็ล้ม
คันหลังที่กำลังบิดกันมาด้วยความเร็วเลย
เบรกไม่ทันหลบก็ไม่ได้เพราะมากันหลายคันเหลือเกิน
ชนกันต่อเนื่องระเนรนาศไปสิบห้าคัน
ก็เลยทำให้เกิดเป็นอุบัติเหตุใหญ่แบบนี้
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจก็นำตัววัยรุ่นที่อยู่ในที่เกิดเหตุไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ติดตามตัวคนอื่นที่ร่วมกันก่อเหตุแข่งรถจักรยานยนต์บนทางสาธารณะ

แล้วก็วิทยุให้ตำรวจสายตรวจทุกแห่งเลย
ออกตรวจตราหาวัยรุ่นที่ขี่หลบหนีไปในตัวเมืองสมุทรสาคร

รถสิบห้าคันที่เกลื่อนกลาดอยู่กลางถนนเนี่ย
ตำรวจเขาก็เก็บเอาไว้ที่อู่เก็บของกลาง
เพื่อตรวจสอบและก็เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีแล้วด้วย
เบื้องต้นนะคะเท่าที่รู้มาก็คือแก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้
จะเอารถออกมาแข่งบนทางสาธารณะเป็นประจำทุกคืนวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์
โดยจะนัดแข่งกันช่วงกลางดึกบนทางสาธารณะค่ะ
ซึ่งถนนสายหลักของการแข่งขันเลยก็คือพระรามสองกับถนนเพชรชะกเกษม
ทั้งในพื้นที่สมุทรสาครแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วย
คุณผู้ชมแจ้งพิกัดมาหน่อยนะฮะยังคงมีกลุ่มเด็กแว้นไปรวมตัวกันซิ่งตรงไหนอย่างไรบ้าง
ได้ให้ตำรวจนั้นไปตรวจสอบกันหน่อยเพื่อความปลอดภัยของคนใช้รถใช้ถนน
ยังคงมีอยู่นะทั้งพระรามสองทั้งพระรามสามพระรามสี่มีหมดแหละ
วิภาวดีรังสิตก็มี ใช่